คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าเมื่อวานนี้เราเล่าไปมีคลิปเหตุการณ์ที่วัยรุ่น
รุมทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นที่นครราชศรีมาที่โคราช
เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งเขาก็วิ่งหนีวัยรุ่นเป็นกลุ่มเลยวิ่งตาม
คนที่วิ่งหนีเขาก็แบบล้มลงครับหลังจากนั้นแหละโอ้โห
คนที่วิ่งตามมาก็รุมกระทืบแบบ จนเขาบาดเจ็บสาหัสอะใช่ใช่เนี่ยค่ะ
แล้วก็จากเหตุการณ์นี้เนี่ยจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นที่ไปทำร้ายเขาได้บางส่วน
คนที่ถูกจับไปก็รับสารภาพว่าทำร้ายจริงก็อ้างว่าที่ไปทำร้ายเขาเนี่ย
เพราะคนที่ถูกทำร้ายน่ะไปลวนลามผู้หญิงคนนึง
ที่เป็นแฟนของกลุ่มเพื่อนเขาเขาก็เลยโมโหไม่พอใจก็เลยกรูกันมาทำร้าย
จนเขาบาดเจ็บหนักสาหัสเลยนะคะ แต่ทีนี้คนที่ได้รับบาดเจ็บเขาเริ่มให้ข้อมูลได้แล้ว ครับ
เขาบอกว่าไม่จริง ไม่เคยไปมีเรื่องไม่เคยไปลวนลามผู้หญิงอะไรของในกลุ่มเขาเลย
เขาบอกว่าไม่จริงนะคะทีนี้ตอนนี้วัยรุ่นที่รุมทำร้ายเนี่ย
ก็มอบตัวอีกหนึ่งคนยังเหลือหนีอยู่อีกสองคน
ก่อนหน้านี้เมื่อวานจับไปได้แล้วด้วยบางส่วน ครับ
กรณีนี้นะคะเป็นกรณีที่นายอธิศักดิ์สเกลอายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ
ถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้าย สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา
ตอนที่เขาเล่นน้ำสงครานกันอยู่นะคะที่ถนนจอมสุรางญาติ
เทศบาลนครราชศรีมาเจ็บหนักเลยนะคะสาหัสเลย
ดูจากคลิปแล้วโอ้โหโดนกระทืบโดนรุมไปแบบเนี้ย
เนี่ย ที่หัวที่อะไรเนี่ย คลิปนี้จะเห็นชัด
เขาแน่นิ่งไปแล้วกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ยังไม่หยุดกระทืบเขาเนี่ยค่ะ
แผลเต็มไปหมดคุณผู้ชมที่หน้าขอบตาที่ปากฟกช้ำอักเสบ
ที่ศีรษะที่คอต้นขาต้องให้ยาฆ่าเชื้อยาแก้อักเสบ
แล้วก็ล้างแผลทุกวัน ยังเคราะห์ดีที่สมองไม่ได้รับการกระทบกระเทือนอะไรนะคะ ครับ
วันนี้คุณหมอก็อนุญาตให้นายอธิศักดิ์ออกจากโรงพยาบาลไปรักษาต่อที่บ้าน
คุณหมอก็นัดพบเพื่อตรวจอาการป่วยอีกครั้ง ยี่สิบ เมษายน
ทีนี้พอเขากลับบ้านได้เขาก็ให้ข้อมูลสิคะ
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยไปเที่ยวสงกรานกับเพื่อนผู้ชายคนนึง
เพื่อนผู้หญิงอีกคนนึงไปกันแค่สามคน
เดินผ่านกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็มีการแซวกันไปแซวกันมา
แซวกันไปแซวกันมาปุ๊บมีปากเสียงกันท้าต่อยกันตัวต่อตัว
แต่ไม่ทันไรไม่ทันขาดคำก็กรูกันมาเป็นกลุ่มอะค่ะ

เนี่ยกรูกันมาเป็นกลุ่มจนเขาวิ่งหนี
แล้วล้มไงอย่างเมื่อสักครู่ที่เห็นในคลิปชัดเลย
วิ่งหนีมาแล้วล้ม พอล้มปุ๊บโอ้โหซวยหนักเลยโดนรุมไปเลยอะค่ะ ครับ
สลบเขาบอกเขารู้สึกตัวอีกทีคืออยู่โรงพยาบาลนะคะ

กลุ่มวัยรุ่นที่ถูกจับเนี่ยให้การกับตำรวจว่า
ตัวนายอธิศักดิ์เนี่ยไปลวนลาม
จับหน้าอกของผู้หญิงคนหนึ่งในกลุ่มเพื่อน
นายอธิศักดิ์ก็เลยบอกว่ามันไม่จริงเลย
ไม่เคยมีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้มาก่อนเลย
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไง

เขาบอกจะไปลวนลามได้ยังไงมากันแค่สามคน
กลุ่มนี้มากันตั้งกี่คนอะยี่สิบสามสิบคนละมั้ง

ทีนี้เขาก็จะต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรม
จะเอาผิดกลุ่มวัยรุ่นที่รุมทำร้ายเขาให้ถึงที่สุดค่ะ
เขาบอกว่าเรามีเรื่องกับเขามาก่อนจริงไหม ไม่ครับ
เคยมีเรื่องเรื่องอะไรผมยังไม่รู้เลย

แล้วก็บอกว่าไปจับนม
แฟนเขาไม่จับ ถ้าเกิดจับทำไมมันโวยวายในในคลิปล่ะครับตอน
มันเป็นข้ออ้างใครก็ได้ ข้ออ้างเฉยๆครับเพื่อนผมก็อยู่ใครก็อยู่ ข้ออ้างเฉย ๆแล้วสรุปว่าคือไม่เคยได้จับนม ไม่จับนม
ไม่ได้จับนมแล้วก็ไม่เคยมีเรื่องกัน มันเป็นข้ออ้างของมัน อ่า

คือผมดูจากคลิปแล้วเนี่ยพูดตรงนะ
ผมยังคิดว่าโอ้โหหนักอะ

มันจะมีคลิปมุมที่ทางแม่ค้าเขาถ่ายไว้ได้ที่ว่า

แล้วมันมีภาพแบบกระทืบที่หัวเลยค่ะ

ทีนี้เนี่ยมาดูเรื่องของคดีความนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกปฏิยุทธ์สิงห์สมโรธ
ผู้กำกับการตำรวจภูทรเมืองนครราชศรีมาบอกว่า
ผู้ต้องหาที่หลบหนีสามคนมอบตัวแล้วหนึ่งคน
เหลืออีกสองคนที่ยังไม่ติดต่อขอมอบตัว
เดี๋ยวจะขออนุมัติศาลออกหมายจับเลยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจสอบปากคำผู้เสียหายและผู้ต้องหาทั้งหมดแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งผู้ต้องหาแปดคน
ไปฝากขังที่ศาลนครราชศรีมา
พนักงานสอบสวนก็จะรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมล่ะค่ะ
แล้วก็จะดูใบความเห็นของคุณหมอด้วยนะคะ
ว่าที่บาดเจ็บเนี่ยเจ็บหนักสาหัสขนาดไหน
เพราะว่าก็จะได้ไปแจ้งความดำเนินคดี

ครับความจริงงานเทศกาลสงครานนี่

หรือว่าคนทั่วไปมากินเหล้า
เมายามั่วสุมแล้วก็ทะเลาะวิวาส

จริงก็คุณภาคภูมิช่วงสงกรานมาเนี่ย
เราเล่าข่าวแต่ละข่าวเนี่ยอย่างนี้ทั้งนั้นเลย
ตีกัน กันแบบ มันก็เป็นแบบนี้ทุกปี

อย่างที่อุบลรัชธานีก็มีนะครับท่านผู้ชมครับ
วิวาดกันกลางงานสงครานอีกแล้วนะครับ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงนะครับ นี่ฮะ ก็เหมือนกับทุกๆที่ครับ
ท่าทางก็เมาด้วยไม่รู้เรื่องด้วยนะครับแล้วก็ไล่ต่อยไล่ตีกันนะครับ
นี่เป็นวัยรุ่นที่ตะลุมบอลกันนะครับ
คนที่ใส่เสื้อสีขาวนี่สลบนะฮะ
นอนแน่นิ่งไปกับพื้นเลยนะครับ
ก็ยังมีคนที่เห็นเหตุการณ์
มีเจ้าหน้าที่ที่อยู่แถวนั้นเข้ามาห้ามปรามกันเอาไว้
เพราะว่าก็จะมีไอ้พวกที่แบบว่าเขาสลบไปแล้ว
แต่เราก็แบบพอเห็นเขาสลบนี่เราเก่งเลย
เราจะ เข้าไปเรา จะเอาให้ได้แล้วเก่งขึ้นมาเลยพอเห็นเขาสลบเนี่ยนะครับ เราซ้ำ เลยเหรอ
แล้วก็มีคนลากร่างชายคนที่ได้รับบาดเจ็บออกไปนะครับ
ปรากฏว่าชายคนนี้นี่พอคนอื่นถูกกันออกไปมาแล้ว

เพื่อนก็ต้องมาช่วยกันพยุงออกไปจากที่เกิดเหตุนะครับ
ใบหน้านี่เลือดอาบไปทั้งใบหน้าเลยนะครับ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาล
เรื่องต้นก็ยังไม่รู้ว่าคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเนี่ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางงานสงคราน
จัดขึ้นในเขตเทศบาลตะบนเขมราชจังหวัดอุบลรัชธานี
แล้วคลิปนี้ก็ถูกเผยแพร่ออกไปคนก็มาแสดงความคิดเห็นเยอะนะครับ
ทั้งบอกว่าสองฝ่ายเนี่ยโดยเฉพาะสองคนที่มีเรื่องกันเนี่ย
เป็นอริกันเจอกันก็เลยเอาคืนกันนะครับ
หรือบางคนก็บอกว่าพื้นที่แถวนี้นี่ตีกันบ่อย
มีงานอะไรโดยเฉพาะสงครานจัดงานแถวนี้ทีไรตีกันทุกปี
บางคนก็บอกว่านี่มันงานสงครานหรือว่างานสงครามกันแน่
ทำคนอื่นเขาหมดสนุกไปด้วยนี่ก็เหมือนกับหลายที่
เจ้าหน้าที่เขาก็ดูแลไม่ไหวเพราะว่าไอ้พวกนี้เนี่ยไปไหน
พอเจอใครขึ้นมาก็แบบถ้าแบบไม่ใช่พวกเราก็จะหาเรื่องกับเขาไปเรื่อย
โอ้โห ก็เมาอะบางทีนะดื่มเหล้า